ต้องบอกว่าปล่อยให้ชาวเน็ตขอบตาดำอยู่หลายวันค่ะ

ลือคุณอ้ำพัชราภาเลิกไฮโซโพก
แล้วก็มีประเด็นร้อนเรื่องมือที่๓
ที่มีชื่อของคุณแมทพิรณีเข้ามาพ่วงเกี่ยวด้วยค่ะ
เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วหวานใจตัวจริงค่ะ
คุณสงการเขาออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็สยบข่าวทุกอย่างแล้วล่ะค่ะ
เอาแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเลยค่ะ
คุณสงกรานนะคะหวานใจของสาวแมทค่ะออกมาโพสต์สตอรี่แบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวดิฉันจะอ่านให้ฟังค่ะตามที่เห็นหน้าจอเลยค่ะ
ไปกันใหญ่แล้วข่าวไม่มีอะไรเลยครับ
น้องเขาเป็นเพื่อนกันมานานมากแล้วครับ
เรียกได้ว่านี่เป็นการเคลื่อนไหวครั้งแรกของคุณสงกรานนะคะ
หลังที่น้องแมทเนี่ยต้องเจอมรสุมดราม่าถูกโยงว่าเป็นมือที่สามนะคะ
จนทำให้ไฮโซโพกแล้วก็พี่อ้ำต้องเลิกกันค่ะ
คุณสงกรานนะคะออกมายืนยันด้วยตัวเองเลยนะคะ

ก็เห็นว่าตั้งแต่ ห้า ปีก่อนตามภาพที่เห็นเนี่ยแหละค่ะอ๋อนะคะ สองพันสิบแปด
มีภาพของแมทกับไฮโซโพกร่วมเฟรมฉลองวันเกิดของเธอด้วยนะคะ
รวมไปถึงตัวแมทเองนะคะก็เคยลงไอจงไอจีเนี่ยค่ะช่วยโปรโมทธุรกิจของไฮโซโพกด้วยเนี่ยค่ะ
เป็นธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องหนังนะคะของคุณพกค่ะ

และที่ต้องบอกว่าปิดจ๊อปกันแบบไม่ต้องขุดอีกต่อไปค่ะ
เป็นภาพฉลองวันเกิดน้องสาวของคุณสงกรานก็คือคุณแจนนั่นเองค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะตัวของคุณแมทเองเนี่ยค่ะ
ก็ยังอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวเตชะนรงค์

ที่สำคัญที่ฉันไปดูในโลกโซเชียล
คุณแจนนะคะที่เป็นน้องสาวเจ้าของวันเกิด

ยืนยันว่าไม่เกี่ยวเลยเนี่ยค่ะนะคะว่าไม่จริงค่ะ

ว่าคุณพ่อของคุณสงการเนี่ยคุณปู่ภัยวงศ์

บอกว่าคุณอ้ำคุณเอมีการโทรประชุมสายมา
ผ่านเพื่อนคุณแมทโทรมาขอโทษ
เองก็บอกว่าเข้าใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่อยู่ข้างกัน
ครั้งนี้ก็เรียนรู้กับเหตุการณ์แล้วก็พร้อมจะเติบโตกันไป
ชอบคำหนึ่งแมทบอกว่าขอบคุณทุกคนในโลกออนไลน์
ที่ไม่ด่วนตัดสินมีสติและอยู่เคียงข้างกัน
อันนี้มันเป็นเรื่องดีนะคะคุณผู้ชมก็คือว่า
เราก็จะเห็นในโลกโซเชียลมีความคิดที่แตกต่างหลากหลายมากมายเลยนะคะ
แต่ว่าท้ายที่สุดก็คือว่าคือมันก็จะมีการปลุกปั่นกันเกิดขึ้นนะคะ
อยากให้ใช้โซเชียลอย่างมีสตินะคะ
ไม่ว่าข่าวอะไรก็ตามแต่ข่าวดาราข่าวใดบนโลกออนไลน์เนี่ยค่ะ
ต้องมีสติก่อนแล้วก็อย่าไปเมนรุนแรงว่ากันเลยนะคะ

ไม่ว่าจะแบ่งทีมไหนแต่สุดท้ายก็แล้วแต่
ก็ต้องมีสติในการเมนด้วยแต่ว่าครั้งนี้จบสวยเรียบร้อยนะคะ